จะออกมาจากการเป็นแพะได้เร็วที่สุดแค่ไหนและยังมีอีกหลายมุมที่วันนั้นเวลาเราไม่พอนะคะเราจะคุยกันวันนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคนจำนวนหนึ่งที่อุบลราชธานีวันนี้สามท่านจะคุยกันกับดิฉันค่ะท่านแรก อะไรที่ค้างคาใจเกี่ยวกับการสู้คดีอะไรที่แปลกๆน่าสงสัยคนนี้น่าจะตอบได้น่าจะตอบได้มากกว่าอาจารย์

กิโล เขาอาจจะต้องเป็นคนที่เป็นลูกแทนก่อนตอนนี้รับผิดชอบแทนเพื่อน ดูแลพ่อแม่ของเพื่อนแทนไปก่อนระหว่างนี้ที่ตั้งความหวังว่าเพื่อนซึ่งเป็นแพะอยู่จะได้ออกมาเมื่อไหร่วันนี้เขาจะเล่าอีกครั้ง ว่าชีวิตตัวเขาเองหลังจากนี้เอายังไงและชีวิตเพื่อนเขาคิดว่าเขาจะช่วยอะไรเพื่อนได้บ้างและชีวิตของพ่อเพื่อนเขาวางแผนอะไรไว้บ้างนะคะกับวรวิทย์สินทองน้อยหรือว่า
ปูเรื่องค่อนข้างจะยาวเพราะจริงเรื่องวันนั้นที่มานั่งคุยกันค่ะวันนั้นเราไม่ได้พบกันนะคะทนายไม่ได้มาค่ะมันซับซ้อนมากแล้วก็วันนั้นอาจารย์ประสบเนี่ยเล่าให้เราฟังได้แค่อาจารย์มีหน้าที่ในการพิสูจน์เรื่องของวิถีกระสุนความเป็นไปได้ขม่าวดินปืนในการสู้คดีซึ่งทำให้ชนะในชั้นศาลดีกาทุกคนหลุดหมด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
คำนี้ได้ใช่ไหมชัวร์ซึ่งตอนที่คุยกันเองวากังวลไหมตอนนี้คือเราอยู่ในระหว่างที่จะถูกอุทธรณ์แน่ ผมชัวร์ครับ ก็ไม่กังวลครับเพราะ ก็ทุกคนช่วยกันดีแล้วดูจากอะไรแล้วก็ เราไม่ได้ทำจริงๆครับ
แต่ทีนี้อย่าหาว่าตัดกำลังใจกันตอนที่ตอนที่เราโดนคดีฆ่าคนกันเนี่ยนะคะกับเพื่อนๆ
ก็บอกว่าเราไม่ผิดยังไงเราก็ยังไงเราก็ออก
คือเข้าไปในเรือนจำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้อุทธรณ์ขออภัยค่ะเดี๋ยวก็ได้ประกันตัวออกมาแล้ว
นั่นโดนไปห้าปีนะเฉพาะคดีนั้นคดีเดียวไม่หวั่นใจเลยเหรอคดีนี้
ก็ไม่หวั่นครับก็จะสู้ครับเพราะว่าทุกคนก็ยังสู้ได้เลย
เขายังสู้ไปกับเราเราก็ต้องสู้ครับ
คุณผู้ชมคะวันนั้นเนี่ยนะคะ มีคนเข้ารายการกับถามตรงๆเนี่ยทั้งหมดคือมีวาและบวกเพื่อนอีกสามเป็นสี่ใช่ไหมคะ
แล้วก็มีอาจารย์ประสบ จากที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ
วันนั้นที่คุยกัน คุณพ่อ มา แล้วคุณพ่อนั่งอยู่ข้างนอกสตูดิโอใช่ไหมคะ
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเลยตอนนั้นไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าเอ๊ะเป็นเป็นพ่อของคนอื่น
ว่าเป็นพ่อของใครคนนึงนี่แหละที่เป็นแขกรับเชิญที่มาไม่ใช่
มาโดยที่ลูกยังอยู่ในคุก พ่อเล่าให้ฟังหน่อย พ่อเล่าให้ฟังหน่อยว่า ใช่ครับ
ล่าสุดที่ไปเจอกับลูกชายตัวเองมาเนี่ย ลูกชายตัวเองเป็นยังไงบ้าง
ตอนปีใหม่ไปเยี่ยมเยี่ยมบรรพญาติ ถึงตัว นอกจากนั้นก็ไม่ถึงตัว
ก็ไปเยี่ยมอยู่ข้างนอกพูดคุยทางโทรศัพท์ แกก็ดี อารมณ์ดีอยู่
พอไปถึงแกเขาบอกว่า กันเขาไปบอกว่ามีเพื่อนมาเยี่ยม กำลังออกกำลังกายอยู่
อย่างนั้นนะแกพูดอย่างนั้น
ลูกชายคุณพ่อคือชายันสุนันทาหรือบอย หรือบอยชายันสุนันทาหรือบอย อ่า
บอยอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้ สามสิบสาม

คือถ้าตามคำพิพากษาบอยต้องรับโทษกี่ปีคะ
ยี่สิบสี่ปีหกเดือน

คุณพ่อไปเยี่ยมบอยบ่อยแค่ไหน
ก็สองเดือนสามเดือนไปครั้งหนึ่งประมาณนี้
ถ้ามีเงินก็ไปเดือนละครั้ง

แกก็บอกว่าไม่มีเงินก็ไม่ต้องมา
อืมอ้าวเดี๋ยวนะคุณพ่อบอกว่าล่าสุดคือไปปีใหม่นะ

ปีใหม่เยี่ยมภายในเข้าไปกอดกันนะ ได้คือได้ถึงตัวได้กอดลูกนะ ครับครับ
แล้วจากปีใหม่มาตอนนี้นี่คุณพ่อไม่ได้ไปเลยเหรอ?

ไป มันลืม

ช่วงนานลูกก็จะพูดเหมือนกัน
หรือจะไม่พูดก็ได้นะเพราะว่าเขารู้ไม่มีเงิน
ที่ไปห่างกันนี่เรื่องค่าใช้จ่าย
ค่ารถตู้เนาะ ไปพ่อแม่เนาะ ประมาณสองร้อยหกสิบบาท
คนสองร้อยหกสิบรถตู้

ถึงเลยเพราะว่าไม่ถึงหรอกคือไปลงปากซอยนะ
ก็นั่งตุ๊กเข้าไปคนละสามสิบบาท
คนละสามสิบก็อีกหกเดี๋ยวนะเข้าไปเหมาสามสิบใช่ไหมสามสิบหรือ
คนละสามสิบคนละสามสิบเป็นหกสิบ
เงินสองสามร้อยนะต่อครั้งในการไปไปกลับใช่ไหมคะหรือ
จะไปทำไมนะฝากที่นี่ฝากไปรษณีย์ดีกว่านะผมคิดว่า คือไปกลับเนี่ยถ้าไปเยี่ยมลูกชายเนี่ยนะคะคือไปกลับกับคุณแม่สองคนเนี่ย
ใช้เงินประมาณห้าร้อยประมาณนั้นไหม?

เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้ามีเงินห้าร้อยเนี่ย

ยังจะได้ใช้ไม่เห็นหน้าก็ยังจะได้ใช้ตังค์

คือตั้งแต่ปีใหม่ที่ได้กอดลูกเนาะพ่อ

มีแต่ว่าไม่มีก็ไปใส่มันน้อย

คือมีแต่เลือกว่าจะใช้อะไร

เลือกว่าจะเอาไปหาลูกหรือเลือกส่งให้ลูก

วาเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กับคุณพ่อ

ก็คือใกล้กับบ้านบอยห่างกันแค่ไหน สองกิโลกว่า

มันก็อยู่ในตัวอำเภอด้วยกัน

ขี่รถแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาที
นง่ายแล้วใช่ไหมคะก็ถือว่าใกล้แหละ

เหมือนเพื่อนทุกประการไหมบอยเนี่ยลูกคุณพ่อเนี่ย คือไม่ครับคือ
เขาสู้แยกสู้ครับคือ คือเขาโดนจับทีหลังอย่างเงี้ยครับ
โดนจับทีหลังครับ ครับ โดนจับทีหลัง ก็เลยสู้คดีแยกออกไป
ครับ พอผมตัดสินชั้นต้นมาประหารเหลือตลอดนี่ครับ อ่า
แล้วก็ย้ายไปคลองไผ่แล้วก็ฟังฟังได้ประมาณ ครึ่งปีไปฟังอุทธรณ์
เหลือสิบสองปี พอผมฟังอุทธรณ์ คือ พี่บอยนี่ตัดสินชั้นต้นครับ
ผมฟังอุทธรณ์แล้วเขาก็มาตัดสินชั้นต้น
คือคดีเขาตาม คดี เขาตาม ใช่ไหมคะ ครับ ตัดสินทีหลังครับ ตามข่าวเนี่ยคือว่าพอเพื่อนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะที่เข้าก่อนเนี่ยตัดสินฎีกา
อุทธรณตัดสินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตัดสินใจที่จะดีกาใช่ไหมค

พอดีการเสร็จแล้วเนี่ยบอยทันเพื่อนไหมจังหวะนี้
คือดีกาคือพี่บอยเขาสู้อุทธรณ์เสร็จก็ยืนเหมือนเดิมครับยืนตามสารชั้นต้น
แล้วพอแกจะสู้ดีกาแกก็ให้สู้ตลอดแล้วครับ ทั้งบ้าน
ก็สู้แต่คนละทนายอย่างนี้ครับแต่คือคือในเราคนบ้านนอกอย่างนี้ครับ
การสู้คดีเหมือนเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงจะทำยังไงอย่างนี้ครับ
คือดีกาอย่างนี้คือตอนจะดีกาคือมันต้องใช้เงินอย่างนี้ครับ อ่า
แต่พ่อแกก็หาตังค์ครับแต่แกหาไม่ทันแกหาไม่ได้
พอมารู้อีกทีก็มันหมดเขตดีกาไปแล้วครับ
คือจะสู้แหละไม่ใช่เลือกว่าจะไม่สู้
ไม่ใช่ว่ายอมรับหรือไม่ใช่ว่าพอแล้วคือจะสู้
พี่เขาก็สู้มาตลอดแล้วครับเขาก็ยังคิดว่าเขายังดีกาอยู่
มันดีกาไม่ได้ มันระยะเวลา มันจะมีกำหนดกฎเกณฑ์ของมันอยู่ ทนายคมหารค่ะคือครับ
แต่รายละเอียดในการยื่นดีกาต้องยื่นภายในหนึ่งเดือน

แต่ตอนที่จับนั่นมาเลยตอนที่จับได้ ตั้งแต่แรก คือหมดไปกับขั้นตอนก่อนหน้านี้ ทีนี้ตกลงที่ ที่บอยนะไม่ได้ดีกาเนี่ยคือไม่ทันหรือไม่มีเงินคะพ่อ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
เอาเข้าธนาคารอันสงเคราะห์ อืม อ่า
ตอนนั้นตอนตอนบอยเอาเข้าก่อนอยู่
แต่ว่าตอนบอยเป็นคนใช้เอาเข้าก่อนอยู่
แต่ว่าเงินมันก็จะเอามาใส่ส่วนนี้แหละด้วยนะ
เดี๋ยวนะเมื่อก่อนเนี่ยพ่อก็ไม่ขอโทษนะคะ

เคยมีเงินเป็นเกือบล้านนะ
คือเป็นคนมีแต่คือเงินเนี่ยใช้ไปก่อน

ที่ดินก็มีที่ดินบ้านนั่นแหละ อืม

มีรถ ทั้งขายด้วยแล้วจำนองแล้วหลุดด้วยใช่ไหม
คือมันไม่มีจิตใจจะไปค้าขายนะก็
เขาเรียกว่าเอาเงินมานะทนายว่า
เอาเงินมาสักสามหมื่นสี่หมื่น
จะมาทำเรื่องให้ที่ศาลก็นำไปให้

เอาจากคนที่จำนองไว้นะ

ตอนนั้นขายเงินสามหมื่นเนอะ

ทุกอย่าง ตอนนี้พ่ออยู่ไหนอะ

ค่าเช่าก็เดือนละสองพันกว่า

ลูกคนอื่นก็ มาอยู่ เขาก็แยกย้ายไป
แต่ว่าแต่เขาก็อยู่บ้านเขานะครับ
เอางี้เดี๋ยวเราเท่านี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเราขอมาต่อที่ทนายคมหารนะคะว่า
คุณผู้ชมมันจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะคะ

เพราะว่าเมื่อวันนั้นที่เราคุยกันเนี่ย

ดิฉันเข้าใจถูกไหมว่ามันต้องเป็นการลื้อคดี
ใช่ครับเป็นการลื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่ครับ

คุณพ่อและคุณแม่คือหมดมือแล้วนะคะ

แล้วหมดตั้งแต่ตอนจะให้ลูก

หมดไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคำถามคือ
อะไรคือความหวังของครอบครัวนี้
เป็นแพ้ที่ยังอยู่ในคุกสักครู่ค่ะ
คิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร คุณผู้ชมคะกรณีของ

กับเพื่อนอีกสามคนเนี่ยถ้าไม่รวม
คดียาเสพติดของตัวเองที่โดนทีหลังนะคะว่า

คือไปชนะไปหลุดในชั้นศาลดีกา

เพราะฉะนั้นออกเลยจบ

พ่อกับแม่หาเงินให้ไม่ทัน

อย่าว่าแต่ไม่ทันเลยเนาะพ่อนะ
ก็เท่ากับคดีจบ เท่ากับคดีจบคือ ไม่ได้

ซึ่งแปลว่าต่อให้ตอนนี้

ตรงไปตรงมามันยากแค่ไหน
บอกพ่อเขาไหมว่ามันเป็นไปได้แค่ไหน
มันต้องทำอะไรหรือมันต้องแบบใช้พละกำลังยังไงบ้าง
คือยากมากครับการรื้อฟื้นคดีอาญา

แต่นี่ก็ใหม่นะ อ๋อมันมัน

คือที่ที่ฉันฟังแบบแนวกระสุนทดสอบอะไรที่อาจารย์ประสบอธิบายวันนั้นฟัง

กรณีนี้ อาจจะถือว่าไม่ใหม่เพราะว่าเป็นข้อเท็จจริงที่ขยายออกมาจากส่วนเดิม นะครับ
คือพูดถึงวิถีกระสุนเคยคุยกันแล้วในศาลชั้นต้นชั้น
อาจจะยังไม่มีการพิสูจน์ให้เห็นได้ชัดเจนขนาดนั้นแต่ว่าเป็นรายละเอียดส่วนย่อย

มันทดสอบใหม่มันเหมือนกับระบุใหม่มันพิสูจน์กันใหม่ลงทุน
ใหม่นี่คือผมว่ายาก
คืออย่างเช่นต้องเป็นอาจจะเป็นต้องเป็นผู้ต้องหาคนใหม่เลยที่เป็นผู้กระทำที่ชัดเจนเนี่ยคือใหม่
ประจักษ์พยานใหม่ อย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวนะที่ฉันขอถามนิดนึงตกลงแล้วสี่คนนี้ที่รอดออกมาได้วิถีกระสุน
วันนั้นเรายังคุยกันไม่จบเพราะอาจารย์ประสบขออนุญาตไม่พูด
มันมีการสลับตัวคนกันด้วยใช่ไหม
เตอร์ไซค์ผู้เสียหายที่ซ้อนกันมาสามคนเนี่ยมันมีการสลับตัวกันตอนสู้กันในศาลถูกไหม

อันนี้ไม่ใหม่ว่าเป็นรายละเอียดในในการสู้คดี

สรุปคนที่เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจากปืนหรือกระสุนของใคร
อันนี้ก็ยังชี้ชัดไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรนะ
เพราะว่า ตามข้อจริงที่อ่านในคำพิพากษาก็ไม่ได้บอกว่าเกิดจากอะไร
แต่เป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าผู้ต้องหาทั้งสี่คนจะเป็นคนยิง
เพราะแนวกระสุนอย่างที่อาจารย์ได้บอกแล้วมันมาทะแยงลงใช่ไหมครับ

ดิฉันเรียนเข้าใจถูกไหมคือพอเราอ่านคำพิพากษาจะไม่ได้ลงรายละเอียดแต่ทีนี้พอเรา
ฟังแล้วฟังแล้วทั้งหมดเนี่ยคือเหมือนกับปืนลั่นอะ เหมือนกับปืนลั่นเพราะมันมี เรื่อง อ่าเพราะมันมีเรื่องของการสลับตำแหน่งคนด้วยในการสู้ค ใช่ คือ ถ้าเราคิดก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
มันพูดยากกับก้ำกึ่งนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเรียกว่าชุดพยานชุดเดิมอยู่แล้ว
คือใหม่นี่ควรจะเป็นผู้ต้องหาคนอื่นแหละที่ไม่เกี่ยวกับชุดนี้แล้ว
ที่เป็นคนยิง แล้วจะไปหาที่ไหนเพราะแวดล้อมทั้งหมดคือก็คือสู้กันมาแล้วหมดแล้วไง

สู้เพื่อรื้อคดีได้หรือไม่เป็นดุลพินิษฐ์ของศาล คือเราจะรู้สึกไงไม่รู้แหละแต่คนพิจารณาคือศาล ใช่ครับ

คุณพ่อเคยได้ยินแล้วว่ามันยาก

ผู้พิพากษาคนนี้เขาบอกลื้อเข้ามาใหม่เขาพูดไว้อย่างนั้น

คือวันผมวัน
ออกไปสืบพยานเรื่องคดียาเสพติดครับ อ่า
ขอบอกว่า คู่คดีผมไม่ได้รับความเป็นธรรมในคดีในคดีก่อน
คือคดีฆ่าและร่วมกันฆ่าอย่างนี้ครับ

แต่สารยกคำร้องไม่ให้ ไม่ให้ยื่นไม่ให้รื้อคดีครับ

พอผมยกมือถามใหม่ท่านก็เลย ให้ให้ให้ส่งมาใหม่ครับส่งมาอีก
ให้ทางให้ทางกระทรวงส่งมาอีก ส่งสำนวนรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ครับ อ่า
คือวาเนี่ยไปพูดตอนที่ตัวเองโดนเรียกออกไปเพื่อพูดคดียาเสพติดของตัวเองถูกไหม

ตอนตอนที่ยกนี่กลัวไหมอะ ว่าแบบเฮ้ยเราเหมาะหรือ เปล่าเราไปยกในคดีตัวเองตัวเองก็ยังติดยังโดนอยู่อะ ไม่ก็
ก็ไม่กลัวครับเพราะว่าเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดแต่กลัวทำไมครับ
ก็เราพูดความจริงไงครับ
แล้วก็อยากช่วยพี่เขาด้วยครับก็เราอยู่ด้วยกันนะครับ
เพราะทุกคนเขาก็ออกมาหมดแล้วก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว
ก็เลยยกมือแถลงครับ
ซึ่งกรณีของที่วาพูดเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะทนายว่า
หรือยื่นยังไงก็ได้ถูกไหม ก็ยื่นเข้าสำนวนเดิม
ที่เป็นคดีเดิมเพราะการยื่นรื้อฟื้นต้องยื่นในคดีเดิมนะครับครับที่เป็นต้นเรื่อง อะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างที่วาเล่าให้ฟังแปลว่าอันนี้แปลว่าเรามีความหวังอีกป่ะ อ๋อก็ไม่เกี่ยวมันก็
อยู่ที่ข้อกฎหมายด้วยท่านอาจจะอาจจะให้ยื่นเข้ามาอาจจะตรวจสอบหลักฐานใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่การที่บอก
ยื่นใหม่ต้องมีหลักฐานใหม่ด้วยใช่ไหมหลักฐานอื่นถ้าใหม่ท่านก็อาจจะรับไงครับ ดิฉันตั้งคำถามลำบากนะ
แต่ถ้าเราพูดถึงข้อกฎหมายนี่ยากมากนะคะ

ซึ่งแปลว่าตอนนี้นี่คือยัง

ว่าถ้าเราจะช่วยบอยอะไรคือใหม่
ที่มันจะอยู่ในนิยามของพยานหลักฐานใหม่
เราก็คงยื่นหลักฐานตามความจริงแหละที่มันเป็นอย่างนี้
ชี้ให้เห็นว่าเขาไม่ได้ทำนะเพราะอะไรหลักฐานมาอย่างนี้
หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็คือเต็มที่ก็ทำได้แค่นี้
วาครับคือเมื่อวานนั้นที่เรามาคุยกัน
พี่ก็ถามว่าตอนเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยได้เจอกันบ้างไหม
ก็มีได้อยู่กันในในช่วงระยะเวลาแล้วแต่ว่าจะได้อยู่กันคนเดียวสามคนสี่คนเจอกันนะคะ
บอยเนี่ยเจอกับวาหรือเพื่อนๆคนอื่นตลอดระยะเวลา ห้าหก ปีไหม
ไม่ตลอดครับมีเป็นบางช่วงครับที่ได้แยกกันอยู่

ก็อยู่ด้วยตอนอยู่ด้วยกันก็ก็พอไหวครับ
ก็มีได้คุยกันได้ปรึกษากันกินข้าวด้วยกันทุกวันนอนด้วยกัน
แต่พอย้ายบางคนย้ายแดนไปอย่างเงี้ยครับไม่ได้อยู่ด้วยกันก็
มันไม่มีเพื่อนคุยครับ
แต่เพื่อนใหม่ก็เยอะแต่มันก็ไม่เหมือนเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อยู่ข้างนอก
เคยเจออะไรมาด้วยกันก็อย่างนี้ครับเจออะไรมาด้วยกันก็มากอย่างนี้ครับ
อยกำลังใจถดถอยไหม?
ถ้าเห็นพี่เขาแกกำลังใจดีครับแก
หรือแกจะไม่แสดงออกแกก็ไม่อยาก
บ่นอะไรว่าห่วงอะไรกังวลอะไรไหมบอยเนี่ย
เขาเป็นห่วงพ่อครับกับแม่

หลังจากที่เราหกปีสองคดีแล้วเนี่ยนะคะครับ

ก็ถามที่ครับเขาเป็นยังไงสบายดีไหมอะไรอย่างนี้

ผมจะได้กลับแล้วแต่พี่ยังไม่ได้กลับเลย

พี่ เห็นน้องได้กลับพี่ก็ดีใจอย่างนี้

ก็รับปากว่าจะช่วยให้ถึงที่สุดครับ

แกก็บอกว่าให้พี่ทนอีก

บอยบอยรู้ขนาดที่เราคุยกันไหมว่าว่า
พยายามจะช่วยเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ง่าย

ก็คิดว่าพี่แกคงรู้ครับแต่แกไม่พูดครับ

คุณพ่อตอนนี้อยู่กันสองคนเนาะกับแม่
คนบางทีลูกก็ไม่อยู่ด้วย
อ่า เอ่อคุณพ่อกับคุณแม่ตอนนี้ทำงานรายได้มาจากไหนคะ
ไม่มีเหรอมีแต่เงินเดือน
หกร้อย อืมสองคนใช่ไหม
บางทีก็ไปรับจ้างเขาบ้างครั้งละห้าหกร้อยครั้งละพันไป
เมื่อก่อนคุณพ่อเคยมีรถขายของขายกับข้าวเหรอคะ
ขายผลไม้ขายแตงโมขายทุกอย่าง
แต่ตอนนี้ไม่มี ตอนนี้ไม่มีแล้ว ขายผลไม้
ไม่มีเครื่องมือทำอาหารกินแล้ว ไม่มีแล้ว
ที่ไปรับจ้างพ่อกับแม่ไปรับจ้างทำอะไรบ้าง

ตั้งแต่ถางย่าถางอะไรเขาให้ไปทำอะไรก็ทำครับ
ไปแบกไปหามไปอะไรไปถางหญ้าไปอะไรก็แค่ทำหมดแหละครับ แล้วเราแล้ว

เรามีโรคประจำตัวที่ต้องไปหาหมอบ่อยไหมคะ?
ไม่ได้ไปหาหมอสักไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ ยังแข็งแรงเหรอ
แข็งแรงไหมแข็งแรงอยู่นะ

วดก็เวลาทำงานหนักเนี่ย
เดี๋ยวกลับมาลองช่วยกันคิดว่าอะไรที่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด
เร็วที่สุดกับครอบครัวแล้วก็ตัวบอยบ้าง
เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะที่ฟังกันมาเนี่ยยังไงเราก็ต้องตามเรื่องนี้ตามคดีนี้กันต่อนะคะ
วาครับเอาพูดแบบตรงไปตรงมานะอยู่ใกล้บ้านกันด้วย
แล้วพี่เขาก็กลุ่มเดียวกับเราเลยที่สู้กันมาแต่ขาดโอกาสมากกว่าเท่านั้นเอง
วาวางแผนตัวเองยังไงชีวิตตัวเอง
ผมทั้งบ้านเขาก็อยากให้บวชก่อนครับ
อ่าบวชก่อน แล้วนี่กลับไปรื้อไปรื้อรื้อฟื้นแล้วก็ทำร้านใหม่ไหมถ้อยเสียของพ่อเนี่ย แต่คือคือ
คือทั้งบ้านเขาอยากให้บวชก่อนแต่คือผมนี่อยาก อยากทำร้านถ้อยเสียขึ้นมาใหม่ก่อนครับ

ครับคือเวลาที่เสียไปหกปีมันสูญเสียอะไรมากมายหลายอย่างครับ
คือมันเป็นรายได้หลักของครอบครัวครับพี่
มันก็ไม่เหลือ คือถ้าเราไม่
มาทำก่อนอย่างนี้ คือที่บ้านตอนนี้เขาก็ลำบากไงครับ อืม ร้านร้านที่จะทำเนี่ยก็คืออยู่ที่เดิม ชื่อร้านว่า อยู่ตรง อ่าถ้าไปพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยแวะได้เลยนะ อ่า ครับ ดาราพรท่อไอเสียครับ ตรงข้ามโลตัสเดชอุดมครับ ครับ
วาเนื่องจากบ้านอยู่ใกล้แล้วก็สู้กับพี่บอยเข้ามาด้วยเนี่ยนะคะวางแผน

คือคุณพ่อสำหรับพ่อผมก็บอกอยู่ครับว่า

คือยังไงเรื่องทางบ้าน

ขาดเหลืออะไรผมก็จะช่วยให้ถึงที่สุดเองครับ

ให้มันไปเยี่ยมบ่อยขึ้นอย่างนี้ครับ

จะช่วยให้ถึงที่สุดเหมือนพ่อกับแม่ผมคนหนึ่ง

ข้าวห่อเดียวก็กินด้วยกันก็กินมา

เวลาไม่มีไม่มีเงินซื้อข้าวทำยังไง

มันมีญาติหาญาติเอามาให้

คือญาติน้องผมนี่แหละน้องเมียอีก

เขาก็ ดู เออ มี มี ถึงไม่มี ตังค์มัน ก็ ยัง ยังพออยู่ได้ครับ

เขาไม่ได้ถามหรอกเขามาดูที่บ้าน

คุณพ่อเวลาเราใกล้หมดแล้ว
ขอพูดแค่นี้พูดแทนน่าจะมีคนอยากให้กำลังใจ
ยังไงคุณพ่อกับคุณแม่ต้องรักษาสุขภาพก่อน
ยังไงต้องรอบอยให้บอยไม่กังวลเนาะนะคะ

ให้เขาประพฤติตัวดีๆนะครับ นะครับ อืม
อย่างหนึ่งแล้วก็รอพระราชทานอภัยโทษจาก

วิธีนี้จะเร็วสำหรับเขาที่สุด สำหรับเขาแล้วก็อาจจะได้ออกก่อน
ถ้าเขาติด รับโทษสองในสามแล้วเขาก็ได้พักโทษกลับไปอยู่บ้านก่อน
นะครับ ยังมีอยู่ครับ คือทางเนี่ยยังมี
คือถ้าเราเป้าหมายของเราคืออยากให้บอยออกมาให้เร็วที่สุดแต่มีนะ
อาจจะลำบากหน่อย แต่วิธีที่พ่อจะได้เจอบอยแบบ ลำบากหน่อยครับ
ไม่ไม่ใช่แค่เข้าไปเยี่ยมแต่ได้กอดลูกตัวเป็นเนี่ยนะมีนะ
ครับ เร็วกว่ามีด้วยนะ ยังไงพ่อต้องรักษาสุขภาพนะคะ ครับ
หมดเวลาว่าขอฝากแค่นี้ขอบคุณมากมีความเป็นสุภาพบุรุษ
แล้วก็รักพี่รักพ่อพี่เขาด้วยยังไงขอให้วา
รื้อฟื้นร้านกลับมาให้เร็วที่สุดขอให้กิจการรุ่งเรือง
แล้วก็ขอให้คนที่บ้านสุขภาพแข็งแรงรวมถึงคุณพ่อวาด้วย ครับ

คุณผู้ชมคะเราจะตามเรื่องนี้กันต่อ
เราจะตามเรื่องนี้กันต่อค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ